ไปที่จังหวัดชัยนาธครับเขาบอกที่นั่นเนี่ยโอ้โหกระเจิดกระเจิง
เมื่อเจอกับสิ่งสิ่งหนึ่งมันเลื้อยคานเข้ามาโอ้โหพูดแบบนี้น่าจะเดาออกแล้ว
แน่ อสรพิษสรุปจับได้ไหมไปดูครับ
โอ้โหนี่ครับเหตุเกิดในบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเอื้ออาทรตะบนเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องมาช่วยกันแหละครับ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านว่าพบงูมันแอบซุกซ่อนอยู่ในห้องครัว
งูเห่านะครับนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมตามภาพเลยครับ จับยากด้วยเพราะมันซุกซ่อนอยู่ตรงเนี้ย
มันเป็นซอกเป็นหลืบอะครับคุณผู้ชม คืองูตัวนี้คนที่เจอคนแรกคือลูกของเจ้าของบ้าน โอ้
ชื่อน้องบูม น้องบูมเล่าว่าน้องเนี่ยเดินเข้าไปในห้องครัว คือจะไปหาที่เงียบๆคุยโทรศัพท์กับเพื่อน
แล้วเราจะเวลานี้นะเพื่อนนายมาตามนัดตามเวลานะเพื่อนนะ กำลังคุยกันเพลินๆเลย
แซวเล่นนะน้องนะคือเรื่องของเรื่องพอเข้าไปในครัวคุยอยู่เท่านั้นแหละเจองูตัวเบลอเทอร์แบบนี้ครับ
เจออย่างจังทั้งคนทั้งงูคนละทิศคนละทางครับ ตกใจกันทั้งคู่
น้องบูมบอกว่าวิ่งแบบไม่คิดชีวิตไปฟ้องแม่ครับงานนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งจากคุณแม่อีกที
ก็เลยมาพร้อมกับบ่วงคล้องเจ้างูเห่าตัวนี้ ไอ้งูเห่าตัวนี้มันสู้นะมันขู่ฟ่อฟ่อแผ่แม่แบ้ม นั่นแหละ แม่เบี้ย
ไม่โดนแต่สุดท้ายผ่านไปยี่สิบนาทีครับเจ้าหน้าที่สามารถจับงูเห่าตัวนี้ได้
จับมาแล้วยังไงต่อกันดี วัดความยาวครับ ประมาณสัก หนึ่งจุดห้าทำไงคะ เท่าไหร่
เมตรเกือบสองเมตรก็ยาวสักเมตรครึ่งได้นะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าเจ้างูเห่าตัวนี้อาจจะกำลังตั้งท้องอยู่ก็ได้
เพราะที่ท้องมันลักษณะคล้ายกับมีไข่งูอยู่
สุดท้ายจับได้นะแล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
นี่น่าล่ะมันถึงดูค่อนข้างจะดุร้ายแบบนี้นะครับ
ก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตรวจสอบบ้านช่องห้องหับของเราให้ดี
ตรงไหนที่อาจจะมีที่ที่เป็นแหล่งซุกซ่อนของสัตว์มีพิษได้
อันนี้เราก็ต้องคอยทำความสะอาดเก็บกวาดกันด้วยนะคะ